โรยตัวลงมาเพื่อปฏิบัติภารกิจ

นี่ก็โรยตัวลงมาเพื่อปฏิบัติภารกิจ

มันอยู่ไม่สุขแล้วเพราะมันเจอกับ

แล้วมันโรยตัวห้อยลงมาอย่างนี้

สิครับเพราะว่าเจ้าของที่แห่งนี้นะครับ
ก็คือนางสวงพิมพาเจ้าของเล้าหมู
เธอเล่าว่าตนเองเดินไปทำความสะอาดเล้าหมูตามปกติ
แต่ทำไปทำมาสักพักหมูมันมีอาการแปลก

มันร้องเหมือนตกใจอะไรบางอย่าง เหลือเหลือเหลือเหลือเหลือ เออมันร้องได้อีกทีเนาะ งูเนาะเสียงหมู
คือมันแปลกไงมันไม่เหมือนทุกวันที่ผ่านมา
คุณพี่เขาก็มองรอบตัวไม่เห็นมีอะไร

เนี่ยเจอกับงูเหลือมแบบนี้
เป็นคุณคุณตกใจไหมอะโอ้โห ทีนี้ทำยังไง
ตัวใครตัวมันก่อน แยกย้ายวิ่งหนีก่อน
แล้วก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้มาจับโอ้โหตอนเจ้าหน้าที่เข้ามา
อยากให้ดูภาพตอนนั้นคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าอันตรายมาก
คือมันพันอยู่ตรงนั้นแล้วมันอยู่กับตรงเสาไฟ ค่ะ
คือมันเลื้อยลงมาเนี่ยนะครับคงจะกะมากินหมูแหละ
คงจ้องอยู่นานว่าจะเอาตัวไหนดี เขมือบหมูอุ้ยตัวมันใหญ่
แล้วดูตัวมันใหญ่นะคือทุลักทุเลนะครับ
กว่าจะเอาไอ้เจ้าเหลือมตัวนี้ลงมาได้ คือพอเอาลงมาปั๊บจับได้ปุ๊บ
โอ้โหสามเมตรกว่า ตัวเขื่องอยู่นะ
เกือบสี่เมตรนะครับคุณผู้ชมครับหนักเนี่ยนะ
ก็ประมาณสักสิบห้ากิโลกรัมโอ้โหเอาในเมื่อมันมาแบบนี้
โดนจับได้ก็ดีแล้วล่ะครับเขาก็เตรียมนะฮะ
ปล่อยมันกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

รอดพ้นจากภารกิจนี้ไปได้ถือว่าโชคดี
โชคดีมากเลยอะหมูไม่โดนเหมือบอะ
ตกใจอะดิฉันเป็นหมูดิฉันช็อกไปแล้ว
ใช่ไหม ตัวมันใหญ่แล้วมันห้อย
ภารกิจมันยิ่งใหญ่มากเลยไอ้เหลือมตัวนี้

มันห้อยมันพยายามในการที่จะหาของกินขนาดนี้

ปลอดภัยกันทั้งหมูทั้งเจ้าของด้วยนะคุณผู้ชม